คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะวันนี้พบกันอีกครั้งนะคะ
จอมคุยกับจอมขวัญ อี พี ที่ห้านะคะ
เราจะมาทุกวันเสาร์สิบโมงเช้านะคะ วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่เราบอกไว้นะคะ
ว่าอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็ที่น่าเห็นใจไม่แพ้กับอาชีพอื่นก็คืออาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
แต่จริงถ้าไล่เรียงมาเราก็อยากจะนัดนักบินมาคุยด้วยไปเลยดีไหมคะ
คือคุยกันทั้งลำเลยค่ะว่าเมื่อไม่ได้บินแล้วชีวิตมันเป็นยังไงนะคะ
วันนี้หนึ่งท่านที่จะคุยกันกับเรานะคะ จากสายการบินไทยสมายนะคะ ในตำแหน่ง Air Purser ทั้งหลายทั้งปวงเดี๋ยวจะถามเขานะคะว่า
ตำแหน่งอียังคะนี่นะคะ เพราะว่าเราก็เคยได้ยินเหมือนกันนะ แต่เราไม่รู้ความรับผิดชอบของเขา
เราจะคุยกับคุณนัทนะคะคุณนัทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ขวัญแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะคะนี่ไงมีความดีเจแอร์เพอร์เซอร์นี่ยังไงคะเปิดแผ่น
ก็ Air Purser นะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั่นเองค่ะ ก็ คือแต่ว่าแต่ละแต่ละสายเนี่ยจะใช้ชื่อต่างกัน แต่ว่าถ้าเป็นใน ประเทศไทยส่วนมากจะใช้คำว่า Air Purser แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศก็จะมีทั้ง Cabin Manager Cabin Senior Cabin Senior Director แล้วแต่สายนั่นเองค่ะ อ่า อืมอ๋อ เอารู้เท่านี้ก็แล้วกันนะคะ ไม่ได้มาคุยเรื่องนี้เนาะ ค่ะ
แต่จริงแล้วตอนนี้อาชีพของคุณนัทน่าจะหนักกว่าของพี่

ก็จริงๆ อาชีพเรานะคะ
ก็จริงๆเป็นอาชีพที่ต้องมีทักษะหลายอย่างเลยนะคะ
เป็นเป็นอาชีพที่มีความอดทนสูงมาก

เป็นทั้งคนคอยดูแลบนเครื่องนะคะ
คนนักดับเพลิงก็ทำได้เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นพี่เลี้ยงก็ได้
เราจะถูก train มาเพื่อที่จะเป็นหลายๆตำแหน่งได้
แม้ว่าเราอยู่ในฐานะพนักงานต้อนรับก็ตามค่ะพี่ขวัญ
ตกลงพี่ควรจะแนะนำว่าคุณนัทเป็นเหมือนกับ
คือมันต้องสวมบทบาทหลายรูปแบบ

เรื่องความปลอดภัยก็จะ ต้องมีหลายแขนงที่ต้อง รู้ใช่ไหม่ คะ ใช่ค่ะ ใช ค่ะ

ประมาณสองเดือน พวกเรา ไม่ได้หยุดพักกันเลยนะคะสองเดือนนี้นะคะ ใช่ ค่ะ
นี่ค่ะคือตอนนี้ทีมงานนั่งอยู่เต็มห้องทุกคนพยักหน้าหงึกนะคะ
คือถ้าสมมุติเรานับเนี่ยเอาเอาตารางบินของนัดก็แล้วกันนะคะ

ประมาณต้นเดือนเมษายนค่ะ ต้นเดือน
จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะคะ
ทางสายการบินเราก็ได้เริ่มเปิดให้บริการแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนค่ะ อื
เดือนเต็มเนี่ยนะคะคือมันเป็นช่วงระยะเวลาที่แน่นอนคือใครก็เลี่ยงไม่ได้ทั่วโลก ใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้ก่อนก่อนจะเริ่มหยุดบินก่อน
ก่อนจะเริ่มหยุดบินเรารู้ล่วงหน้าประมาณกี่วันหรือเป็นสัปดาห์ไหมคะ
ก่อนหยุดบินก็คือจะมีภาวะโควิดมาบ้างอยู่แล้วใช่ไหม คะ ทางสายการบินเนี่ยก็ให้เราคือเริ่มมีการใส่หน้ากากมีใส่ถุงมือกันอยู่แล้ว แต่ว่าทีเนี้ย การที่เราจะทราบว่าจะต้องปิดจริงๆเราได้ยินข่าวมา แต่ว่ายังไม่มีการการันตี แต่ว่าตามที่เราทราบกันเนี่ยก็ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถึงสองอาทิตย์ได้ไหมคะ ประมาณ นี้ อ่า อืม อืม
หนูหันไปถามใครคะอ๋อพกแม่ซื้อมาเองค่ะ ประมาณละ กันค่ะประมาณใครไม่ซื้อแม่ซื้อค่ะ
ใช่เหมือนกับว่าพอตารางออกตารางบินถึงสิ้นเดือนแล้วเราก็มาทราบว่าเอ๊ะตารางเดือนหน้าก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ประมาณเนี้ยค่ะ
มันอย่างนี้นะคะ คือบางอาชีพนะคะ บางอาชีพ จะรู้สึกว่าการกำลังจะต้องหยุดทำงาน มันรู้สึกเครียด แต่อันนี้อันนี้พี่ขวัญคิดเองไม่ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่า ค่ะ ค่ะ
แต่อาชีพซึ่งพี่ขวัญเรียกว่าอาชีพอย่างที่เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะแม้กระทั่งนักบินหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยลักษณะกลุ่มงานแบบนี้เป็นอาชีพด่านหน้า
ด่านหน้าต่อความเสี่ยงใช่ไหมคะคำถามคือก่อนที่จะหยุดบินช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์เรารู้สึกเครียดหรือเรารู้สึกโล่งใจว่าเฮ้ยเออหยุดก่อนก็ดีเพราะเราไม่รู้มันจะร้ายแรงมันจะมากแค่ไหนตอนนั้นความรู้สึกของเราก่อนหยุดบินเป็นไงคะ
ถ้าถามโดยส่วนตัวนัทนะคะ ใจนะจริงๆนะก็รู้สึกว่า เราเราหยุดบินดีกว่าเพื่อลดความเสี่ยงจริงๆ ถ้าถ้าส่วนตัวนั้นนะคะนะรู้สึกว่าด้วยด้วยแนวโน้มด้วยข่าวสารไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าทั่วโลกเนี่ยเราก็ยังไม่มีวัคซีนต่างๆนะก็รู้สึกว่าการที่คือคือด้วยด้วยความรู้สึกอะค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นการป้องกันอะไร

เราก็มองว่า อย่างมากสุด ก็แค่แบบเดือนถึงสามเดือน แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะไปถึงขนาดไหน แต่ว่าก็คิดเอาเองว่าประเมินเอาเองว่าจากประสบการณ์ตัวเองว่าถ้ามันเกิดแบบนี้ pandemic แบบนี้ แล้วยังไม่มีการรักษาก็ประเมินแบบจากประสบการณ์นะคะ แล้วก็ดู จากแบบสายที่เริ่มแบบมีการหยุดมาบ้าง แบบนี้ค่ะ อ๋อ อืม อืม อืมอืมแสดงว่าเตรียมรับมือได้ดีพอสมควรนะคะคือ

เฮ้ย ไม่ค่ะพี่ขวัญทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองค่ะพี่ ขวัญก็ เนี่ย เอามงไปเลยปะแต่สายสะพายพี่ขอนะ นัทเห็นมาเยอะมากตอนอยู่ต่างประเทศทุกคนสวยในรูปแบบของแต่ละคนจริงๆเพราะฉะนั้นนัทให้ความสำคัญกับความสวยในทุกคนจริงๆไม่ใช่พี่ขวัญก็สวยน่ารักผู้หญิงเก่งสวยมั่นใจค่ะหนูชอบนะชอบ ค่ะ นัดนัดปลอบใจพี่อยู่หรือเปล่าคะ ฉัน ทุกอย่างเลยที่เขาพูดอะ เดี๋ยวนะเขาเป็นแขกรับเชิญไม่ใช่เหรอ ทีนี้ค่ะพอพอเริ่มหยุดบินเสร็จแล้วเนี่ยนอก
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสายการบินเดียวกันเราได้แลกเปลี่ยนไหมคะกับสายการบินอื่นๆว่าเอ้ยแบบนโยบายเขาเป็นยังไงเขาประเมินกันว่าเขาจะนานจะหนักจะยาวไหม มีค่ะก็ส่วนตัวนัทนะคะนัทก็จะมีเพื่อนกับน้องๆที่อยู่สายหลากหลายนะคะทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะถ้าเป็น ค่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบแทรกนิดนึงคือ คุณนัทไม่ได้เพิ่งมาอยู่ที่นี่คืออยู่สายการบินต่างประเทศมาก่อน ใช่

อได้เร็วกว่าต่างชาติเยอะ เลยนะคะ อันนี้ต้องชื่นชม แบบ สายการบินต่างประเทศนี่คือกว่าที่เขาจะตัดสินใจให้ลูกเรือใส่แมสหรือว่าเริ่มมี มาตรการที่ตื่นตัวจริงๆเนี่ยใช้เวลาช้ากว่าเราเยอะเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็พอเริ่มปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่า ก็หยุดบินเหมือนกัน ก็คือเจอสถานการณ์เดียวกันแต่อืม อืม อืมอาอืม
อนนี้หยุดบินมาแล้วประมาณ สอง เดือน ถ้าเป็นสายตะวันออกกลางนะคะ ใช่ แล้ว ก็ flight ที่เขาเหลือบินเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า repetitive flight หรือว่า flight ที่การนำคนชาตินั้นๆกลับมาประเทศเขาเป็น flight พิเศษ แล้วก็จะเป็น flight cargo เช่น เดียวกันกับที่สายการบินของนัทหรือว่าสายการบินในประเทศเหมือนกันที่พอไม่มีบินเขาเรียอืม อืม อืม กว่า นำผู้โดยสารก็จะเป็น flight cargo แทนหรือเป็น flight charter แทนที่ต้องไปรับคนไทยกลับมาจากจากต่าง ประเทศประมาณนี้ค่ะก็ ก็สรุป อืมอืม

แอร์โปรเซอร์เขาพูดเก่งอย่างนี้ทุกคนไหมคะ?

ไม่ยาวค่ะดิฉันแค่กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนจาก Air Purser มาเป็น

แต่ทีนี้นอกนอกเหนือจากเรื่องของการแบบ
คือคนเราพอรักงานด้านนี้แล้วใช่ไหมคะพอมันต้องหยุดอะค่ะ
จริงมันมันทำอะไรก็แล้วแต่พอมันต้องหยุดไปโดยสภาพที่แบบเราไม่สามารถกำหนดได้
แล้วก็ไม่สามารถพยากรณ์ได้มันจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย

แต่สองอันนี้ต้องแบบคือเรื่องนี้คือเรื่องเนื้อเนื้อเลยก็คือว่า
คือไม่มีใครตั้งตัวทันแน่เรื่องของการจะต้องหยุดในระยะยาวโดยเฉพาะเรื่องของรายได้
พี่หวันขอถามนิดนึงไม่แน่ใจว่าทุกสายการบินมีการการจ่ายค่าใช้จ่ายอะค่ะ
เช่น อันนี้เดาเอานะ ก็คือมี เอ่อมีเงินเดือน มีค่าบิน
มีค่าอะไรคะมีมีค่าเป็นแบบแบบค่าตำแหน่ง
อะไรอย่างงี้ ไหม ก็คือมีค่าบินค่ะแล้วก็
เงินเดือนแล้วก็รวมถึงเขาเรียกว่า allowance ที่ตามที่เราไปต่างประเทศต่างๆ
ก็คือเหมือนค่าเที่ยวให้ให้ เรา อืม
อย่างสมมุติในช่วงเวลาที่เราไม่ได้บินเนี่ย
คือเงินเดือนจะยังคงอยู่คงอยู่แต่คงอยู่เต็ม
หรือว่าบางส่วนอันเนี้ยคือแล้วแต่แต่ละ บริษัทเลยใช่ไหมอันนี้แล้วแต่ บริษัทเลย

ส่วนใหญ่แล้วโครงสร้างรายได้

เงินเดือนจะน้อยกว่าเงินบินถูกไหมคะ?

คือถ้าเรามองแค่ว่าเฮ้ยเงินเดือนเธอเท่าไหร่

แต่ถ้าเรารวมทั้งค่าบิน
ค่าเสียหายของเราจะเยอะค่ะประมาณนี้ อืม
แต่จริงไอ้เรื่องของการบริหารเงินของบางคนมันก็มันมันปัจเจกมากนะคะ
มันแล้วแต่ว่า ใครแบบใช้มากใช้น้อยบางใครแบบเอ้ย ช่วงนี้ของชีวิตฉันเต็มที่เลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สะสมแบบ การไปเที่ยวใช่ไหมคะอยากได้ อะไรซื้ออยากกินอะไรกินอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินส่วนใหญ่แล้ว
เราคิดเอานะคะว่าอุ้ยมันของล่อตาล่อใจเยอะใช่ไหม ใช่ไหม คะทั้งเที่ยวทั้งกินอย่างนี้นะคะ ใช่ ค่ะ
บริหารเงินกันทันไหมพอเจอโควิดว่าแบบ เหลือแต่เงินเดือนสมมตินะสมมติ โครงสร้างคือเหลือแต่เงินเดือน ค่ะ
เงินบินไม่ได้แล้วอย่างนี้นะคะแล้วแล้วมันไปยังไงกันต่อคะเรื่องค่าใช้จ่ายอะค่ะ

กระทบค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าโชคดีว่าช่วงหลังๆ ปี ที่ผ่านมาก็คือว่าไม่ไม่ได้แบบว่าไปอืม
ไม่ได้ไปสร้างหนี้อะไรเยอะเพิ่มเติม นะคะแล้วก็ประกอบกับ อืม
ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านมาเยี่ยมที่บ้านเวลก็เลยเหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายก็ลดน้อยลง
ก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็เหมือนแบบอะไรที่เค ลียร์ได้ก็คือเคลียร์ไปก่อนโควิดแล้ว ค่ะ อ่า อืม
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้กระทบเยอะมากค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้า
ถ้าไม่นับตอนโควิดนะคะเอาตอนทั่วไปเลยคุณนัททำอาชีพที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไหม
มีค่ะ คือนัทก็สอนภาษาอังกฤษแล้วก็สอนเนี่ยค่ะติวสอนเตรียมตัวน้องๆที่อยากเป็นแอร์ค่ะ ทำอะไรบอกได้ไหมคะ
ก็ คือว่าเป็นเป็นติวเตอร์มาตั้งแต่มปลายแล้วค่ะสอนภาษาอังกฤษมานานแล้วอ๋ อ
แล้วก็ได้มีโอกาส ไปเป็นอาจารย์พาร์ทไทม์ค่ะที่มหาลัยอัสสัมชัญค่ะอ๋อ
ก็เน้นแบบเป็น วิทยากรบ้างเป็น guest speaker บ้างแบบนี้ค่ะ ก็คือชอบงานสอนค่ะ แล้วก็งาน งานพูดค่ะโอ้หลายอย่าง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เอาเท่านั้น อยู่ไว้ตรงนั้น ที่นี่ ไม่ต้อนรับเธอ ไม่ใช่ที่นี่หรอกฉันนี่แหละพิธีกร เคยทำบ้างค่ะ
ทำไมชอบกลัวผู้หญิงรุ่นใหม่ไม่รู้อะ
แสดงว่าเราคือเป็นคนทำงานเยอะอยู่แล้ว ถ้าสมมุติเราเอาเฉพาะเอ่อของคุณนัทเป็นตัวอย่าง
คิดเร็วๆก็คือแบบเราอาจจะไม่ได้กระทบมากเพราะว่าเราเฉลี่ย รายรับของ เราใช่ไหมคะเรา เฉลี่ยแล้วเรา ก็
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนตั้งแต่กลับมาเมืองไทยเนาะคือรายได้มันก็ไม่เหมือนอยู่เมืองนอกอะค่ะ

ตอนสัมภาษณ์กันวันนี้เราเราเจอตัวคุณนัทนะคะเราไม่ได้ผ่านโปรแกรม
เพราะ ฉะนั้นคือพี่ขวัญก็จะได้เห็นแบบแววตา ท่าทางรอยยิ้มเวลาเล่านะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ นึกออกอะว่าเมื่อวันที่มันไม่ได้บินอะ มันคิดถึงอะใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะใช่
คือต่อให้การบินในตอนแรกก่อนที่จะหยุดยาวเนี่ยมันเสี่ยงก็ตาม
แต่ว่าพอมันห่างหายต่อให้เรารู้ว่ามีความเสี่ยงนั้นมันก็อดคิดถึงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนที่อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้บิน อะ มันมีจุดที่แบบความรู้สึกมันดิ่งสุดไหมคะ? ค่ะ
คือแบบ คือเฮ้ยเฮ้ยมันมันนานเกินไปแล้วหรือแบบเฮ้ยอยากไปบินแล้วอะ
คือแบบ เฮ้ยอะมันเฮ้ยขึ้นมาแล้วก็แบบยังไงต่อดีมันมีจุด นั้นไหมคะ โอเค ค่ะ
ถ้าเขาขยายไปถึง สามถึงสี่ เดือนน่าจะเริ่มรู้สึกแต่ว่า หนึ่งถึงสอง เดือนนะสำหรับนั้นนะรู้สึกว่ากำลังกำลังกำลังโอเค
เพราะว่าด้วยส่วนตัวนัทนัทนัทก็บินมาหลายปีแล้วเนาะประมาณเข้า ปีที่เจ็ดแล้ว อืม
แล้วก็ประกอบกับเหมือนเรามองว่าพอมันได้หยุดอะเหมือนเหมือนนัดก็ได้พักแล้วก็ได้ได้ ได้วางแผนอะไรหลายๆอย่าง
ก็เลยรู้สึกว่าการหยุดอะไม่ไม่ไม่ได้แย่มากคือ หนึ่งถึงสอง เดือนกำลังโอเค แต่ว่า
มากกว่านี้ค่ะ ก็เลยมองว่าพยายามเข้าใจมันด้วยคือตอนแรกก็เครียดว่าแบบเฮ้ย
แต่พอมองเพื่อนในบริษัทมองเพื่อนร่วมเพื่อนในอาชีพเดียวกันในประเทศไทยมองไปทั่วโลกคือ
เดียวนี่นาคือมัน มันทั่วโลกจริง อืม

คือถ้าเราจะเหงาเราจะเหงาแขนงเดียวถูกไหมคะ

เป็นทั้งครูเอ่ออาจารย์ติวเตอร์
เขาเป็นจนดิฉันจำไม่ได้อะค่ะ เป็นอะไรอีกอะฮะ ก็แบบมีขายแบบคอลลาเจนขายอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ เห็นไหมเสียงดุเอามาถูกคิว นางเขิ
นางก็เป็นคุณแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหม คะหนูก็ ขายถูกของแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าสภาพพี่ไปขายคอลลาเจนก็คงแบบโอ้โหแก ผู้บริโภคจะกล้าซื้อไหม
ก็คือเราก็แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะคือการที่มีงานสองงานสามมันก็
มันก็ไปกันได้กับงานลักษณะของการบินของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินถูกไหม
เพราะมันจัดสรร เวลาได้มันจะรู้ตารางใช่ไหมคะ ตารางจะแบบชัดเจนใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค
ถ้าสมมติพี่หวันฟังก็คือไม่ได้เดือดร้อนในแง่ของรายรับจนดิ่ง
มากเกินไปคือกระทบ ถามว่ากระทบไหมกระทบ อ่าไม่มี
แต่ว่าไม่ถึงกับสุดเพราะว่าเรารองรับไว้ด้วยอย่างอื่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้ว ก็ ณตอนนี้นะคะมันเริ่มค่อยๆเริ่มกลับมาบินละ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่รู้ว่าจะได้บินนี่เรารู้ล่วงหน้ากี่วัน
นัดนัดเงียบหันไปคุยกับแม่ซื้อรอบสามแล้วค่ะ

ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์อะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว ช่วงอย่างที่บอกว่าช่วงปิดเทอมมาเนี่ย อ่า
ทางบริษัทก็คือได้มีกิจกรรมให้เราเข้าไปทำนะคะ

ว่าตอบตอบแล้วแบบเอ๊ะมันมันจะข้ามคำถามหรือเปล่าแต่ว่า

คือถ้าฟังจากของนัทเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างคนที่
คือมันมันยังมีความปลอดภัยในลักษณะของการกระจายรายรับใช่ไหมคะเรายังมีทางอื่น
แต่ทีนี้สภาพจิตใจคนรอบข้างเพื่อนเพื่อนที่รู้จัก คนในครอบครัวญาติ
แม้กระทั่งในบางวันที่แบบเราขับรถออกไปแล้วแบบ ถนนโล่ง
อันนี้พี่ขวัญวัดจากตัวเองนะ คือแบบพี่ขวัญต้องมาทำงานทุกวันใช่ไหม คะ ค่ะ ค่ะ
ถนนโล่งมากเลยกลับบ้านแบบสิบนาที
แต่ความรู้สึกเรามันไม่ได้เหมือนแบบกรุงเทพรถโล่งสงกรานรถโล่งปีใหม่
มันรู้สึกว่าไอ้ที่มันโล่งเนี่ยแบบอยู่กันยังไง หายไป ไหนเออมันเงียบเหงา จริง
มีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะรอบข้างเราอะค่ะ
จริงๆก็มีนะคะก็เหมือนอย่างเดือนแรกค่ะจริงๆนัดเพิ่งจะเริ่มมาเจอเพื่อนเดือนที่สองนะคะ
เดือนแรกคือใจจริงอยากไปแต่ว่านัทค่อนข้างที่จะคิดมากเหมือนกับว่า
อยากไปเยี่ยมเพื่อนอยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่ว่ามองว่าเหมือนเราก็เพิ่งบินกลับมา
เราก็เหมือนกับมองว่า ใช่เราอาจจะแข็งแรงแต่บางทีเราอาจจะเป็นพาหะ อืม
หรือว่าเราอาจจะแบบ คือคิดเอาเองอะค่ะเหมือนก็เลยแบบว่ากักตัวเองเหมือนหนึ่งเดือน
ก็คืออยู่กับแค่ที่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเดือนที่สองถึงจะเริ่มออกมา
แต่ว่าเดือนแรกก็ก็เหงาเหมือนกันด้วยความที่แบบอยากอยากเจอเนาะอยากออกไปพบปะ สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย อืม เออ
พูดถึงตอนทำงานเนี่ยนะคะ ในจังหวะที่เริ่มมีการระบาดแล้วหรือแม้กระทั่ง เอ่อ ตอนที่กลับไปบินน่ะ
มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างเช่นเออมันต้องมีเจลแอลกอฮอล์เยอะขึ้นมันต้อง มี ระยะห่างของที่นั่ง ได้ ค่ะ

ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวนะจะเล่าให้ฟังแยกเป็นในส่วนของผู้โดยสารแล้วก็ตัว
ของ พนักงานต้อนรับ เองละกันนะคะก็ อ๋อ
ถ้าเป็นของผู้โดยสารง่ายมากเลยค่ะ ก็คือแค่คุณจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ตลอดการเดินทางนะ คะ อืมอื
เป็นอันนี้เป็นกฎแล้วก็ห้ามนำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมาทานบนเครื่องนะคะ
แต่ว่าทีนี้ลองมาดูที่ในส่วนของพนักงานต้อนรับบนเครื่องหรือของสายการบินบ้างนะคะ
ก็คืออย่างแรกก็คือจะต้องขายบัตรโดยสารที่เป็นที่นั่งที่เว้นที่นั่นเองค่ะพี่ขวัญ
ตามมาด้วยการงดการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มเหมือนเครื่องอย่างที่บอกว่าทำยังไงให้ผู้โดยสารลดการเปิดมาร์คให้น้อยที่สุดนั่นเองนะคะ
จะมีการคอยสังเกตอาการผู้โดยสารที่เข้ากลุ่มเสี่ยงนะคะ รวมถึงเช็คอุณหภูมิไม่ให้ เกินนะ คะ อืม ค่ะ
รวมถึงพอหลังจากนั้นช่วง boarding ค่ะพี่ขวัญ
ให้พยายามช่วยดูว่าให้ให้ผู้โดยสารทุกคนเนี่ยเว้นระยะห่างประมาณ สอง เมตร
แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องก็พยายามที่จะรันให้ผู้โดยสารที่นั่งแถวหลังสุดอะค่ะเข้าก่อน
เหมือนประมาณว่า เป็นการไล่แบบนี้ค่ะ พี่พี่ อืมอืม

มีเช็ค อินอะ บอร์ดค่ะ นึกออก คือ คือทำให้ให้เรามีปฏิสัมพันธ์น้อยที่สุด
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับแบบทำให้เมียสัตว์กระบวนการล่วงหน้าให้เยอะที่สุดใช่ไหมคะ

อย่างบางท่านที่แบบว่าคือขอน้ำสักแก้วได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหม
ตอนไปบินนี้ยังไม่เจอนะคะ แต่ ว่า จะมีแจกแจกน้ำแล้วก็ขนมช่วงช่วงก่อนที่จะลงจากเครื่องให้ ค่ะ ถ้าไม่ได้ดื่มมัน อ่า อ๋อ
มันถือเป็นข้อห้ามเลยไหมคะคือไม่ให้ไม่ให้ดื่มไม่ให้กินบนเครื่องเลยอย่างนี้

เราคุยกับทั้งทางบริษัทไหมหรือว่าคุยกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสายการบินเดียวกันหรือสายการบินอื่นๆก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยเราต้องเป็นแบบเนี้ยให้บริการลักษณะแบบเนี้ยไปอีกนานแค่ไหนกว่ามันจะค่อยๆเริ่มกลับมาเหมือนเดิม
แม้ว่าในส่วนตัวนัทเองหรือบริษัทนะก็คิดว่ายังยังไม่สามารถที่จะ ประเมิน ได้แต่ ว่าถ้าถ้ามองแล้วก็ประมาณครึ่งปีนะคะถ้ามองสถานการณ์แต่ว่าเราก็ ไม่ไม่ไม่ไม่มีใครทราบจริงๆ ประเมินลำบากใช่ไหม อืมอืม
อันนี้พี่เป็นคนพูดเองดีกว่านะคะ ก็ คือว่าธุรกิจการบินมันจะมันจะเจอผลกระทบ อย่างรุนแรง แล้วก็จริงๆธุรกิจการบินของหลายสายการบินเองก็มีปัญหาอยู่แล้วโดยตัวเองใช่ไหมคะ ค่ะ
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจก่อนหน้านี้ใด ๆ ก็แล้วแต่ความรู้สึกของคนที่จะบิน เราคิดว่าเราจะกลับมาเป็นนัทคนเดิม นัท air purser คนเดิมเนี่ยหนูให้เวลาตัวเองกี่ปีแบบเนี่ยเหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้ว
สำหรับในในความคิดนัทนะคะโดยโดยโดยส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์นัทมองว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีวัคซีนหรือการป้องกันออกมา เมื่อนั้นก็ทุกอย่างก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ได้ดีที่สุด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่ทราบว่ามันจะออกมา เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
ให้นัทอาจจะเป็นตัวแทนของคนที่ทำอาชีพนี้ก็ได้นะคะ ลองพูดหน่อยว่าในในมุมของคนที่ทำงานด้านนี้นะคะเผชิญกับโควิดเหมือนกัน แต่ว่ามันมันมิติมันต่างกัน เหลี่ยมยืนมันต่างกันสำหรับสถานการณ์เดียวกันใช่ไหมคะ ค่ะ
เราเราผ่านมันมาโดยเราได้เรียนรู้อะไรในช่วงวิกฤต ซึ่งมันเป็นต้นทุนที่สูงจนแบบไม่รู้จะประเมินค่ายังไงสำหรับชีวิตทุกคนใช่ไหมคะ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าสมมุติเราจะเราจะพยายามหาสิ่งที่มันพอจะเอามาใช้ประโยชน์ได้จากสถานการณ์ที่มันย่ำแย่ขนาดเนี้ยเราได้อะไรบ้าง

เหมือนเป็นการ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ

เหมือนเป็นคำถามที่เนาะแบบสนับสนุนในการ

นัทก็มีสิ่งดีๆหลายอย่างที่ที่ที่

หนึ่งก็คือแน่นอนว่า

มันมาเน้นย้ำเตือนเราว่า
เราไม่ควรประมาทนะคะกับทุกเรื่อง

เราคิดว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่มันมั่นคง

มันมั่นคงรายได้สูง
มีไลฟ์สไตล์ที่ดีใช่ไหมคะ
แต่กลับมาเจอภาวะอย่างเงี้ย อื

คือมันก็เลยทำให้เรามองว่าอะไรที่มันมั่นคง
มันก็ในชีวิตเราไม่มีอะไรมั่นคงเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพสุขภาพ

บางคนที่คิดว่าแข็งแรงไม่สบายเกิดติด
อะไรขึ้นมาก็ก็เลยมองว่า

กับทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นของเรื่องการใช้ชีวิต

เหมือนกับว่าได้อยู่กับตัวเองกับครอบครัวใช่ไหมคะ

กินนอนเป็นเวลามากขึ้นใช่ไหมคะ

ได้มีเวลาใช้ใช้ใช้เวลากับครอบครัว

เหมือนการที่ไม่ได้ออกไปนอกบ้านเงี้ย

เฮ้ยความสุขมันจะต้องออกไปข้างนอก

พอเราได้มามองอะไรใกล้ตัวเรามากขึ้น

หรือบางทีก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้ อืม
แล้วก็มองว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ

นัททำนัทก็มองในแง่ดีว่าด้วยความที่นัท

มาทำในสิ่งที่นัทชอบอย่างที่บอกว่านัทชอบสอน

เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง

นัทก็จะไม่สามารถไปต่อกับ

ก็เลยมองว่านอกจากมาเตือนให้นะไม่ประมาทกับชีวิตในทุกๆด้านของชีวิตแล้วเนี่ย
ก็ยังมาแบบว่าให้นัทได้มีโอกาสเพิ่มพูนทักษะตัวเอง พัฒนาตัว เองมากขึ้น อืม
ให้เก่งขึ้นดีขึ้นพร้อมที่จะรับกับการเปลี่ยนแปลงหลังจากโควิดนี้
แล้วก็ถ้าเราตัวเราดี เราก็สามารถช่วยคนอื่นได้เหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะ อืม
คือการจะใช้คำถามอย่างอย่างสมมติเวลาพี่พี่ขวัญคุยกับใครเรื่องนี้
เวลาจะใช้คำถามว่าแบบเออเรา เราได้เจอสิ่งดีๆอะไรบ้าง
ซึ่งมันมันเป็นคำถามที่มันแบบมันย้อนแย้งในตัวเองอยู่แล้วนะคะ
คือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันมันแย่อยู่แล้วกับใครก็แล้วแต่มันแย่มากค่ะ
แต่ว่า เอาละเมื่อเมื่อมันเผชิญแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะพอจะฉกฉวยไขว่คว้าไว้ได้ ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าใครที่แบบ เอ่อ จะมีโอกาสนั้นมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งนัทก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่ก็พยายามจะใช้เวลาตรงนั้นให้มากที่สุดเหมือนกันนะ
เหนือจากเป็นเจ้าแม่สายคอลลาเจนแล้ว

เหมือนสถานการณ์เนี้ยมันทำให้ไม่ใช่เฉพาะนั้นนะ

เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในตัวเองอะค่ะ ใช่ใช่

นัทก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนั่นแหละที่แบบ
จะว่าไปแล้วคือมันมันไม่สามารถบอกได้ว่า
อาชีพไหนมันโดนมากน้อยกว่ากันนะคะ
แต่ว่าคือก็ถือว่าเป็นอาชีพกลุ่มคนแรก
กลุ่มคนด่านหน้าที่เลี่ยงไม่ได้

แล้วก็จริงแล้วในส่วนของของคุณนัทเองเนี่ย
ยังถือว่ายังพอที่จะบริหารหลายด้านได้
เพราะว่าไม่ได้มีแบบไม่ได้จับไว้อันเดียวอะใช่ไหมคะ
อย่างสมมุติถ้าใครมีงานเดียวแล้วเจอแบบเต็มๆอย่างเงี้ย
ซึ่งมีจำนวนมากในสังคมเรานะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีภาระอะไรเดิมอยู่เยอะ
เพราะฉะนั้นก็ไปต่อได้นะคะ
ก็นี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะคุณผู้ฟังที่

แต่ตอนนี้เราก็เริ่มห่วงเราแล้วว่า
น้ำที่ได้มานั้นต้องไปกินตอนลงจากเครื่อง
แต่ว่าอย่าง อย่างว่าล่ะค่ะ ทุกอย่างมันต้องปรับตัว

ไม่ใช่ว่าแบบหยุดแล้วรอให้มันเหมือนเดิม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันต้องค่อยกลับไปเหมือนเดิม

คุณผู้ฟังวันนี้เดี๋ยวขอสวัสดีแขกรับเชิญก่อน

ขอบคุณ มากๆค่ะขอบคุณพี่ขวัญแล้วก็ผู้ฟังทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ

คุณผู้ฟังที่แน่นอนเขาต้องได้รับผลกระทบนะคะ
แต่มากน้อยก็ตามที่คุณนัทเล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนสัปดาห์หน้าก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาเคยวาดฝันไว้ไหมนะคะ
ว่าการเป็นครูบาอาจารย์จะต้องมาสอนนักเรียนผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์
หน้าจอแท็บเล็ตเพื่อที่จะเจอกับนักเรียนเป็นสิบสิบคนนะคะ
นักเรียนนักศึกษานิสิตเนี่ยปรับตัวกันหมด
แต่ว่าท่านนี้จะมาสะท้อนมุมว่าเวลาต้องสอนกับเด็กจำนวนมากๆ
เอ๊ะเวลาแอบหลับเขาเขาเช็คกันยังไงคะ
หรือว่าเอ๊ะเวลามันไม่มีแบบแบบจะตอบคำถามอาจารย์
ไม่ได้มีแววตาว่าตั้งใจฟังอยู่เนี่ยเอ๊ะ

สัปดาห์หน้ามารอคุยกันกับนักวิชาการหนึ่งคนค่ะ
แล้ววันนี้ลากันไปก่อนค่ะกับจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ
พบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สิบโมงค่ะ